เรื่องของการกินอาหารนี่ก็มีข่าวบ่อยที่ต้องเตือนกันนะครับ
อะไรที่มันย่อยยากยากเนี่ยบางทีมันติดคอเนี่ยถึงขั้นตายได้นะ ค่ะ
ขนมเปี๊ยะคุณเขียนมาสอน ชอบกินมากคุณภาคภูมิเพิ่งซื้อมาฝาก นะ
กินหมดกล่องแล้ว ใช่ใช่มันแน่นมันเหนียว มันฝืดคอนะ
มันฝืดคอเนี่ยมีผู้ชายคนนึงเขานอนฮะอืม
กินขนมเปี๊ยะอยู่บนเปรย์ ปรากฏว่าติดคอติดหลอดลมจนเสียชีวิต
วันนี้เราลงพื้นที่มานะครับเดี๋ยวไปคุยกับคนที่เกี่ยวข้องนะครับ
แต่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นี่คือที่เกิดเหตุครับท่านผู้ชมครับ
ในท้องที่ของสพศรีประจันทร์ที่สุพรรณบุรี เนี่ยฮะ
สภาพคือที่เสียชีวิตขนมเปี๊ยะนี่เต็มปากเลย
ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตอยู่ที่ริมถนนสายบ้านกลางบ้านกล้วย
หมู่สองตะมนต์บ้านกลางอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ชื่อว่านายดอกอ้อนามสกุลอินสว่างอายุสี่สิบปีเสียชีวิต อยู่บนเปรย์นะครับ
ซึ่งอยู่ด้านหลังเพลิงขายพระเครื่อง ในสภาพศพมีขนมเปี๊ยะอยู่คาปาก
ศีรษะเนี่ยพาดอยู่กับเสาปูน จากการตรวจสอบไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ในที่เกิดเหตุที่มือซ้ายของผู้ตายมีถุงพลาสติก
ในถุงมีขนมเปี๊ยะอยู่สองลูกมียาดมหนึ่งหลอดแล้วก็มีไฟแช็คหนึ่งอันนะฮะ
อันนี้เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตร
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปดูเรื่องนี้หน่อยเพราะว่าโอ้โห
พอเห็นข่าวนี้นะมันก็ทั้งเป็นอุทาหรณ์ทั้งน่าตกใจทั้งไม่น่าเชื่อนะ
คุณระวีการไปคุยกับเจ้าของแผงพระที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
ชื่อว่านางตุเลียอายุหกสิบแปดปีนะครับแล้วก็คุยกับคนที่พบศพคนแรก
ชื่อว่านางสำเนียงพลายละหาร สรุปแล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นางตุเหลี่ยบอกว่ากำลังนั่งดูแผงพระอยู่เห็นนายดอกอ้อผู้ตายขี่จักรยาน
กลับมาจากวัดดอนบุภารามซึ่งอยู่แถวนั้น ในมือก็มีถุงขนมเปี๊ยะมาด้วย
หลังจากนั้นก็จอดรถจักรยานแล้วก็ไปนอนกินขนมเปี๊ยะบนเปรยวน
เพราะว่าเขาชอบมาอยู่แถวนี้ โดยมีนางสำเนียงนายสำเนียงเพื่อนบ้านนะครับ
นอนหลับอยู่อีกเปรย์หนึ่งอยู่ใกล้ใกล้กันหลังจากนั้นไม่นาน
นางตุเหลี่ยบอกว่าได้ยินเสียงหมาเห่า ก็เลยไปปลุกนายสำเนียงที่นอนหลับอยู่
บอกตื่นหน่อยไปดูหน่อยว่าหมามันเห่าอะไรปรากฏว่านายสำเนียงไปเห็นเนี่ย
ได้ยินหมาเห่าสองครั้งก็แงะไปดู ก็เห็น คนตายนอนอยู่ ก็เรียกให้คนนี้มาลุกมาดู
เขาเหรอคะเห็นเห็นทั้งตัวเลยอืม
ทั้งตัวเลยว่านอนว่าทำไมไอ้อ้อนอนอยู่ตรงนอนแบบนั้น
มันไม่เคยนอนแบบนี้ก็ให้เข้ามาดู

เห็นเขานอนสภาพแบบที่เห็นนั่นแหละ
ตอนนี้ผมก็เอาเอานิ้วเนี่ยไปนั้นที่จมูก
ก็มันไม่มีลมหายใจออกมาแล้ว
ก็เลยบอกกับป๊าบอกว่า
มันน่าจะตายแล้วนะว่างั้น

เขาบอกว่าเอ้ยถ้าอย่างนี้มันตายแน่ว่างั้น

จะไปถูกนะจะไปจับตัวนะ
พอเดี๋ยวเผื่อเขาจะพิสูจน์อะไรเนี่ย
เสียชีวิตก็ไม่น่าจะเกินสิบนาทีนะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยเดินทางไปที่

เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุมากนัก
ไปเจอนางปรานีแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับ

ก็มาเสียชีวิตแบบเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอะ
มาตายด่วนตายจากไปแบบง่ายนะครับ
ก่อนหน้านี้แม่บอกว่าพยายามชวนลูก

แต่ว่าลูกไม่ไปเพราะว่าติดป้ากับลุง
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กก็เลยอาศัยอยู่กับลุงกับป้ามาตลอดนะ
อยู่จนตอนนี้ก็อายุก็เนี่ยสี่สิบแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะเชื่อว่ามาจากการที่ลูกชายกินขนมเปี๊ยะ
แล้วก็ติดคอนะติดหลอดลมหายใจไม่ออกนะครับ
ก็เสียชีวิตเพราะว่าลูกชายเป็นคนที่ชอบกินอาหารคำใหญ่
นี่แม่บอกนะครับที่ผ่านมาก็พยายามเตือนลูกตลอด
แต่ว่าคงเป็นเพราะความเคยชิน
ส่วนข่าวที่ออกไปบอกว่าลูกชายป่วยมีโรคประจำตัวยืนยันว่าไม่จริงนะฮะ
ลูกชายแข็งแรงดีสบายดีไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยอะไร
ชวนไปอยู่ด้วยบอกว่าเออเราก็มีกันต้องคนแม่ลูกเนอะ

มันชอบอิสระของมัน
ตอนแรกที่คุณแม่ทราบข่าวจากเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะหรือว่าจากญาติเนี่ย เชื่อไหมว่าลูกชายเสียชีวิต ไม่อะ
มันไม่เจ็บมันไม่ได้ไข้ไม่ได้เป็นอะไร

ยังก็ไม่รู้หยิบจับอะไรไม่ถูก

ไม่ได้ซักไม่ได้ทำอะไรเลยก็มารู้ที่นี่เลย
คือมาต้องมาให้ถึงก่อน
มันมันไวเกิน

ตอนที่มาอาบน้ำตรงนี้เขาก็ลวงขนมออกมาจากปาก
เห็นก็เขาออกมาล้างเขาก็อาบน้ำเขาก็ล้าง

นมเป็นเศษขนมเล็ก

กินคำใหญ่บอกระวังติดคอนะลูกมึงกินอะไรมึงก็ค่อยกินสิ
ติดคอตายง่ายนะก็เคยเตือนมันแล้ว
แข็งแรง มันไม่มีอะไรไม่เคยเข้าโรงพยาบาลไม่เคยเจ็บป่วยทั้งนั้น
ทุกวันนี้ก็ยังยืนมองดูมันไม่น่าเชื่อ
คนไม่เป็นอะไรเลยอยู่ดีก็เป็นแบบนี้

ส่วนป้าของผู้เสียชีวิตบอกว่าตอนแรกที่รู้ว่าขนมเปี๊ยะติดคอหลานจนเสียชีวิตเนี่ยยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะ
พอเดินทางมาดูสภาพศพหลานชายก็ถึงเชื่อ
เพราะว่าขนมเปี๊ยะเนี่ยเป็นขนมโปรดของหลานชายที่ชอบกินมาก

ที่ผ่านมาหลานชายไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครไม่เคยไปทำร้ายใคร
เพราะฉะนั้นญาติก็เลยไม่ติดใจสาเหตุการตาย
เขาชอบทานขนมเปี๊ยะเนี่ย เขาชอบ
ต้องร้านนี้ด้วยไหมคะหรือว่าต้องแบบไหนยังไง

ก็กินทีไรก็มีขนมเปี๊ยะกินไม่งั้นก็ข้าวเหนียวหมูย่าง
คำใหญ่ข้าวก็กินคำใหญ่บอกอ๋อไม่ต้องรีบจะติดคอ
แต่เขาก็กินอย่างนั้นแหละเขากินข้าวคำใหญ่
ใจเสียจ้ะใจเสียใจให้ด้วย
อยู่กับเราทุกวัน มีน้องคนมีหลานคน

เคยเคยเอาไส้มันก็นี่ก็ไม่ต้องแล้ว
ไม่ได้ใต้แล้ว ฟ้าบ้านมั่งอะไรมั่ง
ทีนี้ค่ะทางแม่กับป้าของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็เอาขนมเปี๊ยะที่เหลืออยู่อะค่ะยังอยู่ในถุงพลาสติก

ตอนเจ้าหน้าที่ตรวจพบขนมเปี๊ยะเหลืออยู่สองลูกนะคะ
แต่แม่เนี่ยก็นำขนมเปี๊ยะลูกหนึ่งใส่ไว้ในโรงศพให้กับลูกชายด้วย นะคะ อืม
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ตามหาแหละค่ะว่าร้านไหนนะที่ขายขนมเปี๊ยะนะคะ
เขาเรียกกันว่าขนมเปี๊ยะโหลคืออยู่ในโหลพลาสติกอะค่ะ
มีร้านขายของชำอยู่สองร้านใกล้กับวัดดอนบุภาราม
ก็ไปถามว่าเอ๊ะมีขนมเปี๊ยะแบบนี้ขายไหม
เจ้าของร้านบอกว่าไม่มีนะคะแต่ทางร้านก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า
พระบินทบาทมาแล้วก็ให้นายดอกอ้อเอาไปกินหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามพระที่วัดดอนบุภา
ก็ไปเจอกับหลวงพี่พนึงเป็นพระสงฆ์ที่ได้เจอกับนายดอกอ้อก่อนเกิดเหตุ
ก็ยืนยันว่าไม่ได้ให้ข้าวหรือขนมกับนายดอกอ้อเลยนะคะ
ให้แค่เครื่องดื่มชูกำลังไปขวดหนึ่งก็ไม่มั่นใจว่าในดอกอ้อไปเจอพระสงฆ์รูปอื่นอีกหรือเปล่า
หรือไปซื้อที่ร้านค้าร้านไหนแต่ยอมรับว่าตกใจมาก
พอรู้ข่าวว่านายดอกอ้อเสียชีวิตเพราะว่ากินขนมเปี๊ยะแล้วขนมเปี๊ยะติดคอ
เพราะว่าเพิ่งเจอหน้ากันเลยค่ะแล้วเขาก็เป็นคนดีชอบช่วยงานที่วัด
ชาวบ้านก็เอ็นดูเพราะว่าชอบไปบีไปนวดให้กับผู้สูงอายุให้กับพระสงฆ์
ก็ได้เงินแบบครั้งละสิบยี่สิบบาทอะไรแบบนี้ค่ะ
ตำรวจสพศรีประจันทร์ก็สันนิษฐานว่าสาเหตุการเสียชีวิตก็น่าจะเป็นอย่างที่เล่าไป
ว่านายดอกอ้อนอนอยู่ที่เปรย์แล้วก็กินขนมเปี๊ยะสำลักขนมเปี๊ยะติดคอ
แล้วก็รีบลุกจะไปหาน้ำดื่มแต่ไม่ทันขนมเข้าไปติดหลอดลมหายใจไม่ออกเป็นเหตุให้เสียชีวิตค่ะ อืม
คือที่เราพยายามตามหาดูร้านที่ขายขนมเปี๊ยะหรือว่าอะไรยังไงเนี่ย
ไม่ได้ว่าจะโทษเจ้าของร้านหรือว่าโทษขนมเปี๊ยะหรอกครับ
เพียงแต่ว่าจะได้ลองคุยกันหน่อยว่าเออขนมเปี๊ยะมันเป็นแบบไหนอะไรยังไง
กินแล้วมันติดคอมันฝืดขนาดไหนอะไรยังไง